เหตุการณ์รถกระบะพุ่งชนร้านสเต็ก

ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

แล้วก็มีน้องการ์ตูนนะคะที่กลายเป็นคนพิการค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลได้มีคำสั่งตัดสินแล้วนะคะ

ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบายความในใจ
เป็นเรื่องที่สะเทือนใจชาวเน็ตพอสมควรค่ะ

คดีอุบัติเหตุรถกระบะ

พุ่งชนร้านสเต็กครอบครัวของน้องการ์ตูน

เหตุเกิดเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้า

ส่งผลให้นายพานุทัศน์ศักดิ์สืบพันธ์
สามีของเจ้าของร้านเสียชีวิต

รวมถึงรถเก๋งของนางสาวสรรญาชำนิ
คุณแม่ของน้องการ์ตูนได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่ง

ได้ทำการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
จากนางสาวน้ำพึ่งมาโดยตลอดค่ะ

หลังจากที่คดีสิ้นสุดลง

ว่าจะได้รับการชดใช้จากทางคู่กรณีหรือเปล่า
ซึ่งต้องรอกรมบังคับคดีสืบทรัพย์

เขาจะเป็นเพียงบุคคลล้มละลายนะคะ

จดหมายถึงคนไทยชีวิตเป็นเพียงเส้นได้

เราจะไม่รู้จักกับคำว่า

ชีวิตต้องพังลงเพียงเพราะความคึกขนอง
คนขับขี่รถแข่งบนถนนสาธารณะ
ที่ได้ยื่นความตายและความเสียหายใหญ่หลวง

คนตาย หนึ่ง คนพิการตลอดชีวิต
ชีวิตที่ต้องแบกรับภาระทุกอย่าง

แต่ขาคุณจำเป็นต้องก้าวออกไปข้างหน้า

จะมีแรงเหลืออยู่น้อยนิดก็ตามเทียบกับนักกีฬายังมีหยุดพัก
แต่ชีวิตดิฉันไม่มีกรรมการคอยเป่านกหวีดหยุดเวลาให้
ทั้งที่ฉันไม่ได้อยากลงสนามแข่งขันเลยก็ตาม สรุปแล้วนะคะ
คุณแม่ของน้องการ์ตูนก็โพสต์ว่าตอนนี้มีเพียงกระดาษจากสารหนึ่งใบค่ะ
ตัดสินให้แล้วว่ามีของแถมเป็นภาระทุกอย่างที่ฉันไม่ได้เป็นคนก่อ
แต่ต้องแบกรับไว้เพียงผู้เดียว แลกกับอีกคนที่กลายเป็นเพียงบุคคลล้มละลาย
เราจะต้องอยู่กับความเสี่ยงนี้ไปนานแค่ไหนต้องมีอีกกี่เคสที่มีสภาพเช่นนี้นะคะ
เราก็ไม่มีโอกาสพูดปฏิเสธออกไปได้เลย
โพสต์นี้คนแชร์ไปกว่า สองพันสองร้อย ครั้ง มี reaction ใน Facebook กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ครั้งนะคะ
เมนต์ให้กำลังใจคุณแม่มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะกับคุณแม่ของน้องการ์ตูน
ก็เปิดใจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อสองปีที่แล้ว
น้องการ์ตูนก็ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่า หก เดือนนะคะ
ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นคู่กรณีเป็นผู้จ่ายไปประมาณหนึ่งแสน

ซึ่งหลังจากน้องได้ออกมาจากโรงพยาบาลมารักษาตัวที่บ้าน
จนถึงตอนนี้ยังคงเป็นหนี้ทางโรงพยาบาลอีกประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ
โดยอาการของน้องการ์ตูนปัจจุบันเนี่ยสะโพกเคลื่อนดวงตามองไม่เห็น
ลงความเห็นว่าจะให้ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่มีอัตราเสี่ยงสูงคุณแม่ก็เลยตัดสินใจยังไม่ผ่าตัดค่ะ
จากนี้คุณแม่ก็ยังขอบคุณชาวเน็ตแล้วก็แฟนเพจชื่อดังต่างนะคะ
ที่แสดงความเห็นใจแล้วก็ส่งกำลังใจเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ไปฟังเสียงของคุณแม่น้องการ์ตูนกันค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งความในใจ

ก็มีคนให้ความให้กำลังใจกันเยอะ
แล้วจริงก็มีคนหลายคนนะคะ
เข้ามาโอนเงินช่วยเหลือของคุณแม่น้องการ์ตูนด้วย
ตอนนี้มีเลขบัญชีอยู่นะคะ
เขาก็มาอยู่ในคอมเมนต์กัน
บัญชีเนี่ยหมายเลข เก้าเจ็ดแปด นะคะคุณผู้ชม
เผื่อคุณผู้ชมอยากจะให้ความช่วยเหลือ
เป็นบัญชีของนางสาวสรรญาชำนินะคะ
อันนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ เบื้องต้น
ค่ะ ก็เป็นกำลัง ใจให้คุณแม่น้องการ์ตูนด้วย อืม ใช่ค่ะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีในโลกโซเทียล

แชร์ข้อความกันแล้วก็ส่งกำลังใจ

ใช่ค่ะตามไปดูในเพจเนี่ยก็จะเห็นคลิป
ที่คุณแม่แสดงความรักช่วยเหลือน้องการ์ตูนอยู่ตลอดเวลา